คุณผู้ชมคะยังอยู่กับบรรยากาศของวันแม่กันอยู่นะคะ
วันแม่ปีนี้บอกเลยว่าดาราหลายคนเขาพาคุณแม่ออกสื่ออวดโฉมให้ใครได้เห็นกันนะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะปีนี้คอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
แถมที่สำคัญยังมีดาราพาแม่มาโชว์ตัวกันเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นน้องกระทิงกับคุณแม่บัวผันที่มาจากจังหวัดเชียงรายเลยนะคุณ
หนุ่มเซอร์หน้าหล่ออย่างคุณไอซ์กับคุณแม่นิก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงน้องพลกับคุณแม่ยังสาวก็มาโชว์ตัวด้วย
พีคกองทัพลูกคุณพ่อปราบกับคุณแม่หุ่นดี
ก็มาโชว์ตัวด้วยเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงหมอกล้องสรวิทย์ที่รายนี้เนี่ยโอ้โห
กว่าจะหลอกคุณแม่มาได้ในปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกเลยนะคะ
แต่บ้านนี้เขาบอกว่าแซวกันขำมาก
จะขำขนาดไหนเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ

กล้องเองมีความฝันอยากทำอะไรให้คุณแม่บ้างไหมคะ

อยากจะมีบ้านใหม่ที่

คือทุกวันนี้ยังต้องปีนบันไดอยู่

ตอนนี้ก็เตรียมไว้ให้ที่บางแคร์

ก็ ลูกชายแม่ชอบแซวแบบนี้อยู่แล้วป่ะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ จนเป็นธรรมดา ภูมิใจไห

กล้องเล่นก่อนจะพาแม่ไปอยู่บ้านบางแคร์

เกรทวรินทรปีนี้ไม่ได้พาแม่กุ้งมาด้วย
แต่พอเสร็จภารกิจเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะไปปาร์ตี้กับครอบครัวกันแบบคูลนะคะ
ว่าแต่จะพาสาวนอกวงการที่จะชวนไปเรียนดำน้ำดูปลาฉลามมาแจมด้วยหรือเปล่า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

ตอบคำถามไปก็แตะกันไปแตะเนื้อ
ตัวเขียวกลับมาหรือเปล่าแบบอย่าถามพี่แจ๊คอย่าถาม สาวสวยที่ไหน
ไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าแจ๊กกะรีนนะคะได้

ถ้าเธอเสลที่ไหนไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าแจ็คกะเรียนะคะ